นี่ล่าสุดไอ้ไข่ปกติจะมีปฏิหารใช่ไหม

ทุกวันนี้เรื่องของเรื่องคือมีโจรอยู่คู่หนึ่ง

เขาเคยเป็นลูกจ้างร้านทำป้ายแห่งหนึ่ง

ในตัวเมืองเนี่ยสุราธานีเนี่ยตกงานมาเดือนกว่าแล้ว

พากันออกตะเวนลักทรัพย์หลายครั้งแล้วในหลายพื้นที่
คมเนี่ยก็ได้ใช้ไขควงงัดหน้าต่าง

คนไหนเนี่ยคนนี้เหรอเสื้อดำนี่เหรอ คนไหนเนี่ย
หนุ่มฉันกำลังเล่าว่าเขางัดอะไรหนุ่ม
ก็ต้องดูว่าคนไหนมันเยอะเหลือเกิน โอ้ยเละ หนุ่ม มึงออกไหมนั่นน่ะเขาไปงัดนั่นน่ะไอ้ไข่เนี่ย รุ่นเล็กไหมฮะก็ตำรวจไอ้ไข่เรียกตำรวจมาจับเลยไงเธอ เรื่องของเรื่องเด็กกว่าไหมล่ะ ฮะ แล้วไอ้ไข่ ไม่แสดงปาฏิหาริย์ออกมาด่าเหรอ อุ้ย เหรอ ทำไมอะไม่ได้ยังไง เออ

หล่อลอยองค์ รูปไอ้ไข่วัดเจดี
ก่อนที่จะกลับมาร่วมกันก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละไอ้ไข่ไม่ช่วยอะไรตำรวจก็เลยมาช่วยจับนี่ไง

นี่ไม่ได้ด่ากับมดดำมานานมากนะมีโควิดนี่เนอะ

ใส่หน้ากากสองชั้นแล้วมันจะไปหายใจออกได้ยังไงตอนพูด
ไม่ใช่บางทีมันจะต้องมีความพอดีหนุ่ม
ทั้งพี่เหมียวทั้งกัญชัยพอกัน

แกเอาเทปปิดตรงนี้ด้วย

เพื่อไม่ให้อันนี้เลื่อนคือซีนอะเออไม่ให้มันเลื่อนหรือแบบ

เกาสองหน้าเลย มันต้องคอยจับจริง เพราะงั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็อาจจะซีนติดไว้เลยอย่างนี้

ให้ความเสมอภาคตั้งแต่เที่ยงจนถึงเย็นด้วยนะ
แต่ไอ้นี่มันติดกันแบบนี้มันก็ต้องใส่ เออมันไม่ควรไง อย่า
แต่ สองชั้นสองชั้นเอ้าทำไมเอาหันไปเดี๋ยวอ่านข่าว
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ ทำอาชีพ พิธีกร มา ขนาดนี้อะอยู่ดีๆก็ไม่อ่าน ข่าวตาม คิว
คุณดูแล้วกันว่าพิธีกรเมืองไทยมีไหม

เหตุผลที่ชั่วเข้าใจป่ะ
ใช่ท่านผู้ชมเบรกแรกมันก็ให้ดิฉันอ่านก่อน เออ
ข่าวมันข่าวแรก อ่านข่าว ชั่วหายใจไม่ทันแล้วจะใส่ทำไมเลย